มีอาจารย์ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในมหาวิทยาลัยชื่อดัง

ทั้งนักเรียนทั้งนักศึกษาทั้งบุคลากรในมหาวิทยาลัยแล้วก็คนอื่น

มูลค่าความเสียหายประมาณสักยี่สิบล้านบาท

คือไปหลอกเขาทำนองว่าเออพอดีมันมีโครงการนะ
จะให้นักเรียนเหมือนไปทัศนศึกษาต่างประเทศ
คนละเก้าหมื่นก็เก็บเก็บเงินกันมา
เก็บเงินเขาไม่ว่าหาคนร่วมลงทุนด้วยเพราะว่าแหมไปอังกฤษ
ต้นทุนมันก็จะสูงหน่อยก็ต้องไปหาคนมาร่วมลงทุนด้วย
ก็มีคนหลงเชื่อไปร่วมลงทุนมองว่ามันก็เป็นโครงการที่ดีนะคะ
เพราะว่าส่งเสริมเรื่องของการศึกษาให้กับเด็ก
แต่พอถึงเวลาที่จะต้องไป
หายเงียบเลยค่ะติดต่อไม่ได้เลย
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะเขาโพสต์เอาไว้เนี่ยโพสต์รูปไว้ด้วย

อาจารย์อัศมาดำรงผลอาจารย์หัวหน้าภาควิชาภาษาอังกฤษ
มหาวิทยาลัยเอกชนชื่อดัง
เป็นบุคคลร้ายแรงหลอกลวงช่อกงยักยอกทรัพย์ประชาชน
รวมถึงแอบนำเอกสารสำคัญไปค้ำประกันกู้เงิน

มูลค่าความเสียหายมากกว่า ยี่สิบ ล้านบาท

หรือผู้ใดพบเห็นกรุณาแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เพื่อเร่งติดตามตัวไม่ให้กระทำความผิดกับผู้อื่นอีกต่อไป
นี่คือข้อความที่เขาโพสต์เอาไว้นะคะพร้อมกับรูปภาพ ครับ

เขาถูกอาจารย์อัศมาคนนี้ชักชวนไปลงทุน
โดยอ้างบอกว่าเธอได้รับสัมปทานที่โรงเรียนมัธยม
เกี่ยวกับการนำเด็กนักเรียนไปทัศนศึกษาที่ประเทศอังกฤษ

เพราะว่าโครงการนี้ค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างจะสูง
ผู้เสียหายได้ฟังก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นโครงการที่ดีนะ
เพราะว่าเป็นกิจกรรมส่งเสริมให้เด็กได้มีความรู้ด้านภาษาโดยตรง
จากเจ้าของภาษา เห็นว่ากำไรก็ไม่ได้มีมากนิดหน่อย

เลยตัดสินใจร่วมลงทุนไปด้วยหลักแสนบาทค่ะ
ทีนี้พอถึงเวลาเดินทางก็คือตุลาคมที่ผ่านมา
อาจารย์อัศมาก็บอกว่าเออพอดีมันติดปัญหาเรื่องวีซ่า
ยังไม่สามารถนำเด็กนักเรียนเดินทางได้
กระทั่งทางโรงเรียนที่ให้สัมปทานไปตรวจสอบเรื่องเอกสารวีซ่า
ก็เห็นว่าเอ้าไม่มีปัญหานี่นะเอกสารวีซ่าก็ผ่านเรียบร้อยดี

อืมแต่ยังจัดหาที่พักสำหรับเด็กที่ไปต่างประเทศไม่ได้

จากตุลาคมปีนี้ขอเลื่อนเป็นมีนาคมปีหน้า
และนั่นคือข้อความสุดท้ายที่ทุกคนสามารถติดต่ออาจารย์อัศมาคนนี้ได้นะคะ
เพราะหลังจากที่แจ้งเลื่อนการเดินทางออกไป
ก็ไม่มีใครติดต่อเธอได้อีกเลย
ส่วนตัวผู้เสียหายคนนี้ที่เธอบอกว่าตกเป็นผู้เสียหายโดยตรง
นอกจากจะเป็นการร่วมลงทุนเป็นหลักแสนแล้วเนี่ยนะ
อาจารย์อัศมาคนนี้เอาชื่อของเธอมาเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทด้วย
ก็เลยมีบรรดาผู้ปกครองมากกว่า สามสิบห้า คนค่ะ
โทรมาหาเธอขอเงินเดินทางเก้าหมื่นบาทต่อคนคืน
คือเอาเป็นว่าเรื่องทุกอย่างประดังประเด็นทุ่มเข้าไปที่เธอหมดเลย
เพราะว่าเป็นชื่อของกรรมการบริหารบริษัท
ตอนนี้ก็เลยไปแจ้งความไว้แล้วที่สอนอลาดพร้าวนะคะ
ก็เห็นว่าเขาพาจากนักเรียนที่มหาลัยที่เขาสอนไปอยู่แล้วไปทุกปีอยู่แล้วนะคะเขาไปตลอดมาอยู่แล้วไปนู่น

นักเรียนไปตลอด อันนั้นเป็น อันนั้นอาจจะเป็นแค่ เฉย

ซึ่งโปรไฟล์ของเขาที่เขามีจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
พอมาได้โปรเจกต์ที่นี่อะเขาก็ดำเนินการทำทุกอย่างมาตลอด
ก็คิดว่าทุกอย่างมันจะมันจะสำเร็จได้

สิบคน ก็เหมือนคอร์สคอร์สหนึ่ง ใช่ค่ะใช่ค่ะ

ตอนนั้นมันเป็นเหตุผลว่าวีซ่าของ

ทริปออกไปก่อน ทุกคนก็ฟังด้วยวาจามาตลอด จะคืนวันแรกคือสี่ธันวา วันที่สองคือม
กราวันงวดที่สามก็คือกุมภาอะไรประมาณนี้ค่ะด้วยการที่บอกผู้ปกครองว่าเขากำลังหาเงินมาคืน
แล้วอยู่ดีพอสิ้นเดือนเขาก็ติดต่อไม่ได้เลย อ่า
เพราะฉะนั้นอาจารย์อัศมาดำรงผลนะฮะ

เพราะว่าทุกคนเขาก็เปิดเผยเรื่องราวแล้ว
ก็หาตัวไม่เจอเลยตอนนี้นะครับ
หลังจากเรื่องนี้ถูกพูดถึงในวงกว้างนะครับ

จนมีนักศึกษาในภาควิชาของอาจารย์อัศมาดำรงผลคนหนึ่งเนี่ย
ได้เปิดเผยข้อมูลบอกว่าเขาตกเป็นผู้เสียหายเช่นกัน
เพราะว่านักศึกษาคนนี้ถูกอาจารย์อัศมาชวนลงทุนด้วย
นักศึกษาคนนี้ยอมรับว่าที่เชื่อแล้วก็ลงทุนด้วย
เพราะเห็นว่าเป็นถึงระดับหัวหน้าภาควิชาของมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งนะครับ
มีความน่าเชื่อถือในหน้าที่การงาน
แล้วสมัยเข้าศึกษาในภาควิชานี้ใหม่
ก็เคยเดินทางไปทัศนศึกษากับอาจารย์อัศมามาแล้วครั้งหนึ่งนะ
เป็นหัวหน้าภาควิชาภาษาอังกฤษ
เคยไปมาด้วยแล้วที่ต่างประเทศนะครับ
ก็เลยเชื่อว่าอาจารย์มีความสามารถในการพานักเรียนไปทัศนศึกษาต่างประเทศได้จริง
ก็ร่วมลงทุนไปหลักล้านบาท
พอรู้ว่าถูกโกง ก็ไปสืบหาข้อมูล ก่อนจะพบพฤติกรรมสุดฉาของอาจารย์เพิ่มเติม
โดยมีการปลอมลายเซ็นบุคลากรระดับสูงในสถาบันเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือ
แล้วบุคลากรระดับอาจารย์ด้วยกันเนี่ยก็ยังถูกปลอมแปลงเอกสารไปกู้เงินด้วย
ด้วยประมาณประมาณห้าคนหกคนนะครับ ก็โดนก็ ก็แต่ถ้าสมมุติคนที่เกี่ยวข้องอยู่ในมหาลัยเนี่ยโดน
เกือบสิบคนนะครับทางเพื่อนผมเองก็ประมาณ สองสาม คนนะครับ อื่นๆก็มีการให้ไปค้ำเงินกู้ให้
แล้วก็ค้ำไม่พอครับก็แอบเอาเอกสารเขา ไปปลอมลายเซ็น

แล้วก็มีอาจารย์บางคนก็ให้รูดบัตรเครดิตให้
เป็นจำนวนวงเงินอาจจะไม่เยอะแต่ว่าก็ ก็มากอยู่อะครับ
อย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้อาจารย์อัศมาหลังตกเป็นผู้ถูกกล่าว
หาเรื่องการช่อโกงก็หายตัวไปไม่มีใครติดต่อได้
หายไปตั้งแต่ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับอ่า
ซึ่งก่อนจะหายตัวไปเนี่ยผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาเพิ่มความสบายใจ
ให้กับผู้ที่พยายามทวงเงินเขาต่างนะ
ด้วยการเซ็นเช็คเงินสดเอาไว้ให้เพื่อให้ไปขึ้นเงิน
ใครเคยร่วมลงทุนเอาไว้เคยทำอะไรกันไว้
เช็คเงินสดให้ไปขึ้นเงินแต่ปรากฏว่าพอเอาเช็คไปขึ้นเงินเช็คเด้งฮะ ขึ้นเงินไม่ได้
รู้ตัวอีกทีก็คืออาจารย์สมาคนนี้หายไปแล้ว ค่ะ
ที่ผ่านมาผู้เสียหายได้รวมตัวกันเมื่อเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
เพื่อที่จะเอาเรื่องนะมีผู้เสียหายคนหนึ่งไปที่หน้าบ้านพัก
พบว่าบ้านก็ถูกปิดเงียบไม่มีคนอยู่สอบถามคนข้างบ้าน
คนข้างบ้านบอกว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเห็นขนของย้ายออกไปแล้ว
ก็ไปสอบถามรอปภหมู่บ้าน ทางรอปภเขาก็ไม่ให้ใครเข้าไปยังบ้านของอาจารย์นะฮะ
เพราะว่าอาจารย์อัศมาในฐานะเจ้าของบ้านเขาสั่งทางรบพอหมู่บ้านเอาไว้ว่า
ห้ามให้ใครเข้าไปในบ้านนอกจากตัวเขาคนเดียว
ผู้เสียหายบอกว่าก็ไม่รู้จะทำยังไงไปแจ้งความตอนนั้นก็แจ้งไม่ได้
เพราะว่าเช็คเงินสดตอนนั้นมันยังไม่ถึงเวลาขึ้นเงินไง
คือแม้จะรู้ว่าสงสัยจะถูกโกงแล้วจะหนีหรือเปล่า
แต่เช็คเงินสดที่ให้ไว้มันยังไม่ถึงเวลาขึ้นเงิน

จนกระทั่งถึงเวลาขึ้นเงินเช็คเด้งทีนี้แหละก็เริ่มแจ้งความกันแล้วนะครับ
โดยบอกว่าวันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายโมงจะรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อไปที่กองปราบรามแจ้งความเอาผิดกับอาจารย์คนนี้
ส่วนหลังเกิดเหตุนะคะทางมหาวิทยาลัยต้นสังกัดเอง

ให้นางสาวอัศมาพ้นสภาพจากการเป็นบุคลากรของมหาวิทยาลัยแล้ว
การกระทำใดของนางสาวอัศมาที่กระทำเป็นการส่วนตัว
มหาวิทยาลัยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
รู้เห็นและร่วมรับผิดชอบด้วยแต่อย่างใด

โดยมีการแอบอ้างใช้ชื่อของมหาวิทยาลัย
ทำให้มหาวิทยาลัยได้รับความเสียหาย
ตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยก็อยู่ระหว่างการพิจารณา
ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ

ช่วงประมาณสักตีหนึ่งที่ผ่านมาเรียบร้อยแล้วด้วย